ท่านผู้ชมครับยุคนี้สมัยนี้กลางวันก็ต้องระวังนะฮะ
คนร้ายเนี่ยโจรผู้ร้ายเนี่ยมันเข้าบ้านเนี่ยมันเข้ากลางวันด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้โจรก็เลยรู้สึกว่าสงสัยเวลาจะไปขโมยของเนี่ย
กลางวันดีกว่าเจ้าของบ้านไม่อยู่เจ้าของบ้านไปทำงานไปเรียนไปอะไร
อันนี้บ้านหลังนี้ที่ระยอง นี่มารถยนต์นะ ค่ะมารถยนต์ คนขับมาคนหนึ่ง
แล้วก็ลงมาสองคนเป็นผู้ชาย เข้าไปในบ้านหลังนี้ที่จังหวัดระยอง
คงเห็นว่าบ้านเงียบกลางวันไม่น่าจะมีใครอยู่เดี๋ยวค่อยดูนะฮะ
เข้าไปสองคน พอเดินเข้าไปสักพักนึงเนี่ย นี่ ไม่ได้เดินไม่ได้เปิดประตูนะ
ปีนนะฮะ ปีนข้ามกำแพงเข้าไปเลยนะครับบ้านหลังนี้อยู่ที่บ้านทัพมา
ตำบลทัพมาอำเภอเมืองจังหวัดระยอง นี่มากันสองคน อีกคนนึงรออยู่ที่รถ
ดูซ้ายดูขวามาถึงประตูบ้านกะไม่มีใครแน่ มองเข้าไป ดูนะฮะ
ท่านผู้ชมดูนะครับอึ๊บเหมือนกับเห็นเจ้าของบ้านหรือยังไง
นี่ ปีนกำแพงหนีเลย วิ่งปรู๊ดเลย แต่ถ้าเห็นอย่างเดียวจะกลัวขนาดนี้เลยเหรอ ค่ะ
เดี๋ยวรอฟังลูกชายเจ้าของบ้านเขาบอกนะฮะ คือพอออกมาเนี่ยนี่ ปีนกำแพงออกมา
เพื่อนรออยู่ในรถ คนหนึ่งเปิดประตูอีกคนนึงก็เปิดยังปิดไม่ทันดีเลย
ออกรถไปแล้ว โอ้โห ท่านผู้ชมฮะ เอาเป็นว่าต้องมีสามคนเป็นอย่างน้อยอะ
ใช่ค่ะ ไม่รู้ในรถยังมีใครอีกหรือเปล่านะ
ส่วนที่เข้ามาในบ้านเนี่ยมีสองคนนะครับทุกผู้ชมครับ
เจ้าของบ้านเอาภาพจากกล้องวงจรปิดมาโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
เพื่อเตือนกันว่าระมัดระวังกันหน่อยโจรยุคนี้เนี่ยไม่เลือกเวลาก่อเหตุ
โดยเฉพาะกลางวันนี้ก็เข้าโจรบุกครับบ้านทัพมาหมู่เจ็ดครับผม
นี่ฮะวันนี้เราไปคุยกับเจ้าของบ้านนะครับคุณกุลชาติดังอุโคตรนะครับ
อายุสี่สิบเก้าปีนี่ฮะคุณกุลชาติ บอกว่าเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นี่เองนะ
ช่วงเที่ยงนะ ตอนนั้นคุณแม่อายุหกสิบเจ็ดอยู่ที่บ้าน
แม่โทรมาบอกบอกมีคนบุกเข้ามาในบ้าน แล้วจะงัดประตูหน้าบ้านด้วย
ตอนนั้นแม่อยู่แม่เห็นพอดีคือแม่บอกว่าแม่เห็นว่ามันไม่ชอบมาพากลแล้ว
ลักษณะใครแบบจะมันเหมือนมาอยู่แถวประตูบ้าน ท่าทางเหมือนจะมางัดด้วย
โอ้โหคุณแม่คุณแม่แบบตั้งสติดีมากแล้วก็มีวิธีการดีมากนะครับ
คุณแม่กดสัญญาณกันขโมยฮะ อ่า เนี่ย จัง อ๋อ แล้วเสียงมัน ดัง
ใช่ คือเนี่ยด้อมมองเข้าไปเนี่ย คุณแม่กดสัญญาณกันขโมย
ลูกชายคงจะติดตั้งเอาไว้ให้ปล่อยภาพไปหน่อยนะ
คือจังหวะดูดูอยู่เนี่ยเห็นไหม คือไม่ใช่แค่ว่าส่องเข้าไปแล้วเห็นเจ้าแล้วคนอยู่ในบ้านหรอก
ด้วยความที่เสียงสัญญาการขโมยคงดังมากอะ
ขับหนีไปพอทราบเรื่องเนี่ยคุณกุลชาติแม่โทรมาบอกแล้วรีบกลับมาที่บ้านเลยนะฮะ
เพื่อมาดูว่าแม่ยังปลอดภัยหรือเปล่าแล้วก็ไปดูภาพในกล้องวงจรปิด
แล้วก็ไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองระยองแล้วนะครับ
คุณแม่ผมโทรมาแจ้งว่ามีโจรบุกเข้ามาในบ้าน
กำลัง งัดประตู เป็นประตูด้านหน้าบ้าน
ซึ่งพอคุณแม่ผมได้เห็นเนี่ยก็เลยตุเข้าไปดูใกล้ว่าเป็นคนรู้จักหรือเปล่า
เพราะว่าอาจจะแบบลืมกุญแจอะไรอย่างนี้คนในบ้าน
แต่พอไปดูใกล้ใกล้ไม่ใช่ก็เลยกดสัญญาณเตือนภัยจากอ่า
ระบบกันขโมยเพื่อแจ้งคนรอบรอบบ้าน แล้วก็ อ่า
ขับไล่หัวขโมยซึ่งก็ได้ผล
พอเสียงมันดังขึ้นมาเนี่ยหัวขโมยที่กำลังงัดแงะเนี่ย
ก็กระโดดหนีออกมาอย่างไม่คิดชีวิตเลย
กระโดดออกไปจากจุดบริเวณที่งัดข้ามบ่อปลาแล้วก็ปีนรั้ว
ตอนนี้เจ้าของบ้านแจ้งความแล้วนะฮะ จะได้ช่วยกันตามตัวคนร้ายนะครับ ค่ะ
แล้วก็ฝากเตือนกันว่าเออลองหาวิธีในการป้องกันไว้หน่อย
เพิ่มเติมหน่อยนอกจากกล้องวงจรปิดแล้วเนี่ย
อย่างบ้านหลังนี้เขาติดพวกอุปกรณ์สัญญาการขโมย
คนแก่อยู่ที่บ้านหรือว่าใครอยู่ที่บ้านมีใครมา

แต่ตำรวจคงตามได้นั่นแหละ
หรือถ้าเกิดบ้านไหนแบบโอ้โหสัญญาการขโมย
แม่จะไปตรงไปติดมันก็ต้องใช้งงใช้เงินใช่ไหม
หรือว่าจะยุ่งยากเนี่ยอย่างน้อยผมว่านกหวีดก็ยังดี
ถ้าคนเท่าคนแก่ท่านยังพอมีแรงเป่านะ

หรือว่าใครอยู่ที่บ้านช่วงกลางวันมีอะไรยังเป่า

แต่คนร้ายกลุ่มนี้นี่โอ้โหยังหนุ่มยังแน่นเรี่ยวแรง
ยังมีแขนขาปกติดีขับรถเก๋งอีกต่างหาก

นี่เหมือนกับหยิบอะไรจะมางัดประตูเขาเลยนะ